นี่แผงโซล่าเซลล์เนี่ยตกลงมายังไง

นะ อืม โอ้โหกระจกรถ
มันยังมีอะไรตกลงมาได้อีก

นี่ฮะแผงโซล่าเซลล์นะครับ
แล้วเป็นแผงขนาดใหญ่ด้วยนะ
ไม่ใช่แผงเล็กนะนี่กระจกเนี่ยโอ้โหนี่
โห แล้วตกมาจากไหนบนทางด่วนก็สูง แล้วโอ้โหดูไหมฮะ นั่นน่ะสิ
จะเป็นสงเป็นเสาอะไรติดโซล่าเซลล์อะไรไว้มันมายังไงเนี่ย

โอ้โหนี่คือเจ้าของรถเขาบอกดีนะรถเขาค่อนข้างแข็งแรงหน่อย
ถ้าเกิดเป็นรถแบบคันเล็กทั่วไปหรือกระจกไม่แข็งแรงนี่
พุ่งทะลุตกลงไปโดนคนขับเลยทำยังไงดูภาพโดยรอบของรถคันนี้
มันจะมาจากไหนได้บ้างคะ ไอ้แผงโซลาร์เซลล์เนี่ย นั่นไง นั่นไง
แล้วจุดนี้คือคือที่นั่งคนขับเลยนะฮะ ที่นั่งคนขับเลยนะครับ
เจ้าของรถชื่อคุณบอยนะครับบอกว่าเหตุการณ์เนี่ย
เกิดขึ้นที่ทางด่วนฉลองรัฐจากด่านเก็บค่าผ่านทางบางประกงมุ่งหน้า
ไปพระรามเก้านี่คุณบอยบอกเกือบจะได้เป็นผีพิมพ์คีย์บอร์ดซะแล้ว
ตอนที่โพสต์แจ้งเรื่องราว บอกแผงโซลาเซลยาวสักสองเมตร
มันหล่นลงมาจากฟ้า กระแทกเข้ากระจกรถอย่างจังเลยนะ
ชบุญที่มาคนเดียวนะไม่มีคนอื่นด้วยไม่รู้คนอื่นเกิดมาด้วยจะเป็นยังไงบ้าง
บาดเจ็บหรือเปล่าเราคุยกับคุณบอยนะฮะเดี๋ยวฟังคุณบอยหน่อยนะครับ
ผมวิ่งอยู่เลนกลาง ครับบนทางด่วนเสร็จแล้วเนี่ย ข้างหน้าผมไม่มีรถนะครับ อยู่ดีๆกระจกก็แตก เป็นแบบใน
ดีโอเลยครับผมแล้วก็ผมก็เลยรีบเบรกแล้วก็จอดรถเข้าข้างทาง อ่าแล้วก็พอไปดูก็เห็นแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยครับ ตกอยู่ตรงข้างทางแล้วก็เลยรู้ว่า
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยโทรประสานกับทางเอ่อเจ้าหน้าที่ทางบนทางด่วนนะครับ
ทางคุณบอยก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สอนอทางด่วนหนึ่งเจ้าของพื้นที่เอาไว้แล้วนะฮะ
เพื่อขอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยว่ามันตกมาจากไหน
นี่อยู่บนทางด่วนนะเนี่ย ก็ต้องไปถามเจ้าหน้าที่ทางด่วนใช่ไหม ค่ะ
คุณบอยบอกผมก็ไปถามเจ้าหน้าที่ทางด่วนนะว่าเออแผงโซล่าเซลล์เนี่ยมันหล่นมาจากไหน
ทางเจ้าหน้าที่คนนั้นบอกว่าไม่ใช่ของทางด่วนแน่
น่าจะหล่นมาจากรถ พวกรถตู้หรือว่ารถบรรทุกหรือว่ารถคันใดคันหนึ่งหรือเปล่า
หล่นแล้วก็ปลิวมาแล้วก็เข้ากระจกหน้ารถเขาพอดี
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูภาพจากกล้องวงจรปิดนั่นแหละ
ใช่ไหมว่ารถที่วิ่งนำหน้ารถคุณบอยเนี่ยจะมีคันไหนอะไรยังไง
หรือฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งไหนนะครับ
นี่ฮะแม่ มันจะเป็นอะไรเดียอุทาหรณ์ก็ไม่ไม่รู้จะอุทาหรณ์ยังไง
ใช่ค่ะมันอันตรายมากเลยนะจริง
เราก็ไม่รู้มันอยู่ดีมันมาใช่ไหม คุณผู้ชม ค่ะ